มาเป็นนายกนะคะสมาคมตลกแห่งประเทศไทยได้แค่ปีนึงค่ะ

คือจะ say goodbye แล้วเหรอพี่แจ๊คหรือยังไง
นะคะก็ประกาศนัดสื่อมวลชนวันนี้นะคะว่าจะแถลงลาออกอย่างเป็นทางการค่ะ
โมงค่ะโดยพี่หองลูกกีหรือว่านายจงรวยสมจิตนานเนี่ยแหละค่ะ
ซึ่งดิฉันไปสอบถามมาแล้วค่ะไม่ได้ทะเลาะอะไรกันหรอก
แต่อย่างที่หลายคนได้ติดตามนะคะพี่หยองเนี่ยจะไปเล่นการเมือง

ก็เลยต้องลาออก สละตำแหน่งอื่นออกไปก่

จะมาเป็นแคนดิเดตได้เลื่อนขั้นมาเป็นนายกตัวจริงค่ะ

ก็ติดตามได้กับบันเทิงไทยรัฐในช่วงเย็นนะคะ